ดูความคืบหน้าคือหลังจากที่เมื่อวานนี้

เรื่องนี้คอสชก็ยังคงจับตามองอยู่นะคะ
โดยที่เมื่อวานนี้เหตุการณ์มีความวุ่นวายเล็กน้อยค่ะ

ความวุ่นวายที่ว่านี้ก็คือเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่
ที่มารักษาความปลอดภัยมีการคุมเข้มมากนะคะ

แต่ความรุนแรงต่างไม่ได้มีอะไร
ส่วนนายรังสิมันโรมหนึ่งในแกนนำคนอยากเลือกตั้ง
ก็ถูกควบคุมตัวไปที่จังหวัดขอนแก่น
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะได้รับการประกันตัวแล้วนะคะ
หลังจากที่สามแกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
ประกอบด้วยนายอานนท์นำพา
นายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือว่าจานิว

ที่ถูกออกหมายจับในคดีร่วมกันชุมนุม
บนสกายวอล์กแยกปฐุมวัน
แกนนำเกือบทั้งหมดได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวค่ะ
จากการยื่นหลักทรัพย์ค้ำประกัน

ที่ถูกควบคุมตัวไปที่จังหวัดขอนแก่นทันทีเลยนะคะ

เนื่องจากมีหมายจับค้างเก่าอยู่

ในการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูล

นายรังสิมันก็ได้รับการประกันตัวแล้ว

นัดหมายที่จะนำตัวส่งฟ้องในคดีนี้
ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม

บอกว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อวาน

แต่ก็ทำให้ทุกคนมีความฮึกเหิม
งานของพวกเราต้องใช้เวลาอีกยาวไกล

กลับมามีประชาธิปไตยอีกครั้ง
อันนี้ก็มีการโพสต์ข้อมูล

นายวัฒนาเมืองสุขแก่นำพักเพื่อไทย
ขอบคุณกลุ่มนักศึกษาที่เรียกว่ากลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย
ที่เป็นแกนกลางในการนัดชุมนุมคนอยากเลือกตั้ง

แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าในการชุมนุมครั้งหน้า
นายวัฒนาเมืองสุขจะไปร่วมด้วยอย่างแน่นอนค่ะ
มาดูทางด้านคอสชกันบ้างนะคะ
พลตรีปิยพงศ์กลิ่นพันธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด
ในฐานะทีมโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

ยังคงติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุม
คู่ไปกับการทำความเข้าใจกับประชาชน
และช่วงนี้ถือว่าเป็นระยะสำคัญ
ที่ประเทศจะต้องเดินไปสู่การเลือกตั้ง
ดังนั้นเรื่องของการดูแลความสงบเรียบร้อย
ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ส่วนที่มีการตั้งเงื่อนไขให้มีการเลือกตั้งในปีนี้
โฆษกคอสชก็บอกนะคะบอกว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว

และเจ้าหน้าที่ก็จะต้องช่วยกันพยายามทำความเข้าใจกับประชาชน
ถึงเรื่องของการเลือกตั้งที่เลื่อนไปเป็นปี สองพันห้าร้อย

ว่ากลุ่มที่คสชกำลังจับตาอยู่
ประกอบด้วยไผ่ดาวดิน จานิว รวมถึงนายรังสิมันต์โรม
แล้วก็กลุ่มหัวรุนแรงเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการสร้างกระแส
เหมือนกับเหตุการณ์ครั้ง สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก ค่ะ